หล่อล่ำคนนี้ที่สำคัญเป็นใบเกอร์ด้วยค่ะ

คนนี้นะคะก่อนหน้านี้มีข่าวเลยค่ะว่า
มีกิ๊กกักกับคุณแคทริยาอิงลิสค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้ค่ะ
ก็ควงภรรยาออกมาสยบข่าวลือแบบเรียบร้อย
บอกเลยนะคะไม่มีวิธีไหนจะดีเท่ากับวิธีนี้อีกแล้วล่ะค่ะ
สำหรับการข่าวเตียงหักรักร้าวนะคะ
เท่ากับการควงศรีภรรยาออกมาการันตีความหวานด้วยค่ะ
งานนี้เนี่ยพระเอกหนุ่มดอมเหตระกูล
ขอจูงมือก้อยสาสีลักษณ์ค่ะออกงานร่วมกันในรอบหลายปีเลยนะคุณ
พร้อมโชว์ความสตองของขาเตียงด้วยการแท็กทีม
ยืนยันเลยค่ะว่าชีวิตครอบครัวยังแฮปปี้มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ
โดยหนุ่มดอมนะคะก็ไม่ได้รู้สึกนอยอะไร
ที่จะต้องคอยตอบคำถามสื่อ
เพราะว่าเข้าใจดีเลยค่ะว่าตัวเองนั้นเป็นคนของสังคม
ขณะที่สาวก้อยภรรยาค่ะก็เผยว่าที่ผ่านมานะคะ
ทราบว่ามีกระแสข่าวเรื่องเตียงหักมาโดยตลอดเลย
แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับความสัมพันธ์ค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าต่างฝ่ายนั้นก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองค่ะ
ตอบเหมือนตั้งแต่ตอนแรกที่แต่งค่ะ เอ่อ
ต้องบอกว่าก้อยยังเป็นคนที่โชคดีมาก
ที่ได้แต่งงานเข้ามาในตระกูลเหรัญญู
ก้อยรู้สึกว่าทั้งคุณดอมคุณพ่อดอม
แล้วก็เพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่าย
ก็ให้โอกาสหลายอย่าง
ให้เรามายืนอยู่ตรงจุดนี้
มันเป็นสิ่งที่น้อยควรจะได้รับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะบอกเตียงหักเตียง

รู้สึกว่ามันมันสนุกไปเยอะอะ

สิ่งสำคัญที่สุดคือคนสองคน

ที่เหมือนกันคือทำยังไงให้น้องแกรมมี่

เรามีลูกเราก็ต้องรักเขาเหมือนกัน

ผมบอกนะครับความเห็นเราเราไม่สามารถที่จะลบใครได้

ข่าวที่เกิดขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณก้อยเนี่ย

ก็เลยแบบว่าพี่นักข่าวอาจจะสงสัยหรือเปล่าว่า
ห่างหายกันไปก็เลยสงสัยในความสัมพันธ์ค่ะคุณ แต่เขาก็อ